ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วเนาะวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชม

แต่คราวนี้มีเรื่องแปลก
เพราะว่ามีเสียงอีการ้องอยู่ในเกาะคำชโนธ
แล้วเขาตีความจินตนาการว่ายังไงไปดูค่ะ

มันก็ร้องกล้ากล้าสิ

อีการ้องแค่กากากาแล้วร้องกาทั้งหมดกี่กา
เฮ้ย ฟังไม่ชัดอะขอนับอีกทีได้ไหม

มันพูดว่าอะไรมันร้องว่าอะไร

อ้าโอโออ้า อ้าโออ้า ไม่

ไม่ใช่เหรอ กามล็อกอ้าวอ้าวอ้าว จังหวะมาแบบนี้ เออ ใช่ไหม
ได้ยินไหมทำไมดิฉันได้ยินอะ ดิฉันได้ยินชัดขึ้นอยู่หลัง ยอมรับมัน
เสียงมันผิดแปลกจากธรรมชาติที่มันควรจะเป็น

อ๋อเหรอ แต่อย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คือปกติในเกาะคำชโนธก็จะมีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ
และนี่คือเกาะคำชโนธดินแดนศักดิ์สิทธิ์พญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาที่จังหวัดอุดรธานี
คือก่อนหน้านี้เราพาคุณผู้ชมไปบ่อยแต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยมีการปิดตัวไปบ้าง
วันนี้ได้รับความสนใจอย่างมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลายคนสาธุชนเขาก็จะเดินทางไปที่นี่กัน

ระหว่างที่เดินทางไปตรงบริเวณศาล
จะมีสะพานทางเดินแล้วมีเสียงอีการ้องตลอดเลย
แล้วผู้ที่พากล่าวนำกราบที่ศาลนั้นนะคะ
เขาบอกว่ามีอีการ้องแบบนี้มาสี่วันแล้วเนี่ย
พ่อจ้ำบอกว่าอีกาเนี่ยร้องมาสี่วันแล้วนะ
บางคนได้ยินเสียงอีกาเขาบอกว่าอีการ้องว่า
ว่าอ้าวอ้าวอ้าว อ๋อเหรอ
ก็มันก็ไม่แปลกถ้าอย่างนั้นอะ
ก็ใช่ไงก็คุณได้ยินแปลกเหรอที่ฉันได้ยินว่า

อ้าวอ้า เออแบบนั้นนะ อีกาก็ต้องร้องแบบนี้
แต่เขาก็มีความเชื่อและจินตนาการและตีความหมายกันไปว่า

ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล

ผมเป็นอ้าวอ้าวอ้าวอ้า เออ

ดิฉันได้ยินแบบหนึ่งแต่แต่ละคนก็ได้ยินแตกต่างกันไป
มาดูตรงนี้ดีกว่าโต๊ะลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
มีชาวสุรินทร์คนนึงนะคะเอาสิ่งของมาแก้บน

และก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายด้วย
ใครก็จุดทูปเสียงทายดิฉันก็จุดอยากลอง
ปรากฏก็ออกมาแบบนี้ชัดเจนดูกันไปนะจ๊ะ
คุณคะแต่พอจุดปั๊บวิ่งไปดูแผงลอตเตอรี่หน่อย
หน้าวัดหน้าเกาะคำชโนธก็จะมีแผง
ตัวเลขที่ขายดีหมดเกลี้ยงไปแล้ว
เลขที่มีคนตีความจากเสียงร้องของอีกา
เนี่ย มันหมดแทบจะทุกแผงเลย
ทำไมเขาถึงได้ยินไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ย
มันก็แค่เสียงของอีการ้องว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ดิฉันรู้สึกสัมผัสได้ถึงสิ่งเล่นลับอะไรบางอย่าง
มันจะมีความมืดเข้ามาที่ช่องเรา